คุณผู้ชมครับมีคลิปภาพเหตุการณ์หนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก
ตอนนี้ภาพเหตุการณ์ของคุณยายท่านหนึ่งเขากำลังเดินข้ามทางรถไฟ
ด้วยความที่แก่ชะลาครับอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ
แล้วรถไฟกำลังมาพอดีฮะนี่ครับ
โอ้โห ฉิวเฉียดนิดเดียวโชคดีที่นายสถานีปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นพอดี
คุณยายเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงหวูด
ถ้านายสถานีไม่เข้าไปช่วย น่าจะ ข้ามไม่ทันนะครับ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟหัวหมากในกรุงเทพครับ
เพื่อบอกว่ารถไฟกำลังจะมานะทุกคนต้องอยู่ห่างชาญชาลานะ
แต่ด้านหลังเนี่ยมีคุณยายท่านหนึ่งกำลังเดิน
ค่อยข้ามไปเพราะคุณยายตั้งใจว่าจะขึ้นรถไฟขบวนที่กำลังจะมาถึง

ตรงนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามน่ะโอ้โหคนรออยู่เต็มไปหมดเลย
คุณยายคิดแล้วฉันต้องข้ามไปเดี๋ยวฉันจะไปถึงให้ได้อะไรแบบนี้
นะฮะแล้วเดินข้ามจังหวะนั้นเนี่ยนายสถานีได้ยินเสียงรถไฟทำไมถึงเปิดบูดเสียงดังขึ้นมา
หันไปดูเห็นคุณยายกำลังเดินมาเลยต้องรีบไปคว้าแขนแล้วพาขึ้นไปบนชาญชาลา
ผ่านไปเสี้ยววินาทีเท่านั้น
ทีมข่าวของเราก็เห็นคลิปนี้แล้วคนก็แชร์เยอะเราก็ต้องตามหาไปหานายสถานีรถไฟหัวหมากชื่อว่าคุณคมกริตอายุห้าสิบหกปี
นะฮะที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนี่คนนี้ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะนะวันที่หกในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยตอนเช้าเลย
รถไฟขบวนนี้เป็นขบวนธรรมดา สองแปดศูนย์ นะวิ่งด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพกำลังมุ่งหน้าเข้าชานชาลาที่หัวหมาก
คุณยายคนนี้กำลังเดินข้ามนะก็มีการเตือนแล้วว่าทุกคนอย่าเพิ่งข้ามตอนนี้นะถือธงสีแดงนะฮะ
รถไฟกำลังจะเข้ามาแต่คุณยายเขาไม่ยอมหยุดครับนะฮะแล้วมาทราบทีหลังว่าเขาก็ไม่ได้ยินหูนะฮะ
คุณยายพยายามจะข้ามไปและจังหวะนั้นรถไฟเข้ามาพอดีตนเองก็เห็นเลยต้องรีบไปคว้าแขนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างหวุดหวิดไปฟังเสียงของนายสถานีครับ
ที่จริงตอนนั้นรถแกก้าวลงไปในรางครึ่งรางแล้วนะครับผม
ก็เลยโดดชาร์จดึงตัวแกแกพ้น จากรางเพื่อไม่ให้รถชนไม่งั้นก็ต้องชนชน ครับ
เพราะว่าปกติตอนที่รถไฟเข้าชานชาลาเนี่ยเราจะให้สัญญาณ อืม ใช่ครับผมจะให้สัญญาณ เข้าออก
ในคลิปช้าแต่ความจริงมันเร็วกว่านะครับ ไม่แล้วคุณยาย ใช่คุณยายก็บอกว่าโอ๊ยน่าจะทันน่าจะทัน
ขณะที่ทีมข่าวคุยกับนายสถานีอยู่นะปรากฏว่าเจอนางประกอบวันธนะอายุเจ็ดสิบสองปีหญิงที่ปรากฏในคลิปครับ
กำลังมารอรถไฟจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเซาพอดีเลย
ก็เลยเข้าไปพูดคุยด้วยครับคุณยายประกอบเล่าบอกว่า
จะเดินทางเข้ากรุงเทพไปฟอกไตที่ศูนย์บริการไตเทียมย่านรามคำแหงวันเว้นวัน
หลังจากฟอกไตเสร็จก็จะขึ้นรถไฟที่สถานีหัวหมากกลับบ้านที่แปดริ้วนี่แหละครับ ครับ
วันเกิดเหตุครับกำลังข้ามทางรถไฟจะไปนั่งรอที่ชาญชาลาที่สาม
เห็นขบวนรถไฟกำลังแล่นมาถึงสถานีแล้วล่ะคิดว่ารถไฟมันอยู่ไกล
และมั่นใจว่าจะข้ามทันมารู้ตัวอีกทีนายสถานีอุ้มตัวออกมาแบบนี้แล้วครับ
ก็คือว่านึกว่ามันอยู่ไกล ก็คงจะพ้นเข้าใจแบบนั้น
เพราะว่ามันมันไม่เหมือนรถยนต์นะรถยนต์ก็ยังเราเข้าใจกันคนละอย่าง
คือรถยนต์เนี่ยมันข้ามได้ เราก็ไม่คิดว่ามันจะไว
ตอนแรกเราเห็นรถไฟอยู่ตรงไหนคุณยาย อยู่นู้
แต่ทางนี้เขาก็บอกแต่เราก็ว่า
ทันทัน นี่คุณยายไม่ใช่วัยซิ่งแล้วนะ
เข้าใจแบบนั้นนะ
นี่ฮะในสถานีรถไฟหัวหมากฝากเตือนผู้โดยสารทุกคนนะครับ
ต้องใช้ความระมัดระวังทุกครั้งที่ข้ามทางรถไฟ
แล้วก็ไอ้ประเภทหูฟังนะครับ
เห็นรถไฟมาแบบนั้นอย่าข้ามนะครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เสียสมาธิและเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
คือถ้าเห็นเนี่ยนะครับคุณยายหรือว่าทุกท่าน
ถ้าเห็นเนี่ยแสดงว่ามันใกล้แล้วฮะ

หรือว่าข้ามตอนที่รถไฟไม่มานะครับ
เหมือนเหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะฮะพอเขาเปิดหวูด
เอาเครื่องกั้นลงคิดว่าทันบางทีก็แซงไป ใช่